คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องของน้องเอิร์ทกันหน่อยนะคะ
นายนวพลมาสช่วงอายุสิบเจ็ดปี
น้องเอิร์ทเนี่ยเดินทางมาจากมหาสารคาม

ผอมโซอิดโรยแล้วก็ที่คอของน้องเอิร์ธเนี่ยเหมือนกับมีรอยเชือกรัดอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ก็เลยสงสัยว่าเออเป็นไงอะเป็นมาเป็นไปยังไง
หายไปห้าวันห้าคืนได้

เพจบิ๊กเรียนเขาก็ลงเรื่องราวเอาไว้นะฮะ ทีนี้ค่ะทางน้องเอิร์ธเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ว่าตีห้าออกจากหอพักย่านดินแดงไปฝึกงานที่ร้านสะดวกซื้อแถวถนนพหลโยธินซอยแปด
ก็ขึ้นรถเมย์ไปนะคะระหว่างนั่งอยู่บนรถเมย์ใส่หูฟังแล้วก็เผลอหลับค่ะ
ตื่นมาอีกทีรู้สึกตัวอีกทีน่าจะเป็นช่วงบ่ายของอีกวันหนึ่งเลยนะคะช่วงบ่ายวันที่สิบสามเมษายน
ไปรอบทิศมีแต่ภูเขามีแต่ต้นไม้ตัวเองก็งงว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
พอรู้สึกตัวเอ๊ะเงินสดสี่พันบาทก็หายไปโทรศัพท์มือถือก็หายไป
ก็เลยพยายามหาทางเอาตัวรอดออกจากภูเขาตรงนี้ด้วยวิธีการเดินเรื่อยแบบไม่รู้ทิศทางค่ำไหนนอนนั่น
ไปเจอบ้านร้างก็เข้าไปหวังจะไปพักผ่อนแต่มีคนอยู่ในบ้านไปขอความช่วยเหลือจากเขา
เขาก็ไม่กล้าช่วยเพราะว่าสภาพตอนนั้นคือเหมือนขอทานใส่เสื้อผ้าขาดหลุดลุ้ย
ไม่ใส่รองเท้าเพราะรองเท้ากัดก็เลยถอดรองเท้าทิ้งไปรู้แต่ว่าตัวเองอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
น้องเอิร์ทเล่าให้ฟังว่าก็เดินไปเรื่อยนะคะ

ขอบคุณครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ